การแต่งกายของกลุ่มชาติพันธุ์แม้ในแต่ละเผ่าพันธุ์จะมองดูเหมือนกันไปหมดแต่ก็มีความต่างกันในรายละเอียด
เช่นการแต่งกายของหญิงไทยทรงดำมีคำกลอนกล่าวไว้ว่า
สาวน้อยขอดซอยเอื่อมไหลสาวใหญ่ๆนุ่งสิ้นต่อหัว
สาวมีผัวนุ่งสิ้นสองซ้อน
กลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยได้ช่วยให้ศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านมีความหลากหลายเป็นอันมาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน